คุณผู้ชมเวลาเราเล่าข่าวที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นจะไปเอาคืนคู่
ขนาดนี้แล้วแต่มันพลิกว่ะคุณผู้ชม
ในบ้านต้องโดนแน่แล้วเดินเข้าไปในบ้านเลยอะมากันมายังเก่าครับอาจอาจอาจเข้าไปจะตามหาคู่อริ
พวกเยอะมันไม่กลัวอยู่แล้วแบบนี้เข้าไปหาในบ้าน มองซ้าย
มองขวาค้นดูไม่เจอไม่อยู่ไหนอริของเรามันอยู่ไหนกันนะ สั
พักหนึ่ง หันไปเห็นเฮ้ย อะไรอะเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วกระเจิงแล้ว
นี่ฮะ ไม่ได้มามือเปล่าครับมาคนเดียวแต่มาพร้อมมีดฮะ มีดเล่ม
ยาวเลยวิ่งเข้าใส่ทั้งห้าคนแบบไม่กลัวเลย ทีนี้ห้าคนกับ
เตอร์ไซค์สองคันทางใครทางมันเลยครับวิ่งหนีไม่คิดชีวิต
ตีลูกชายเป็นยังไงล่ะและอย่างที่เห็นครับวิ่งกันแบบนี้
ชาวเน็ตไปแซวเลยนะไอ้แซวห้าคนแซวแบบเสียทรงเลยแหมวิ่ง
ไม่รอเพื่อนเลยนะเป็นยังไงล่ะมาตีเขาถึงบ้านไอ้ตอนกลับ

บางคนก็แนะนำว่าให้เจ้าของบ้านเนี่ย
เอาภาพวงจรปิดไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเลย
เพราะไม่รู้ว่าห้าคนนั้นจะกลับมาอีกรอบหรือเปล่านะครับแม่